หนึ่งพุ่งออกมาจากอาคารจอดรถบริเวณชั้นแปดแล้วตกลงมาค้างเติ่
แล้วที่สำคัญคนขับรถเนี่ยรอดมาได้แต่ว่าบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าก่อนรถตกลงมามีคนเห็นว่าผู้ชายคนขับ
ยืนคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ด้านบนตึก
ไม่รู้ว่าทะเลาะกันหรือเปล่าไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
จากชั้นแปดนะครับเป็นรถตกจากอาคารนะครับ
นะครับชั้นแปด ครับร่วงมาอย่างนั้นนะครับ

เป็นอาคารจอดรถของโรงพยาบาลมหาราชนะครับ
นี่ครับเป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่กู้ภัยสว่างเมตตา
เขาไลฟ์สดระหว่างที่เข้าไปช่วยคนเจ็บ
เป็นผู้ชายอายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ
แล้วก็ติดอยู่ในรถสภาพนี้คือบาดเจ็บสาหัสเลย
เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยทะลุขอบกั้นขอบปูนที่บริเวณ
ลานจอดรถที่ชั้นแปดตกลงมานะฮะ
คาอยู่ทางเชื่อมระหว่างอาคารจอดรถกับอาคารผู้ป่วยของโรงพยาบาลมหาราชนคร

แล้วคนขับเนี่ยกระดูกซิกโคงหักทิ้มปอดฉีกขาดเลย
เพราะว่าโอ้โหแรงกระแทกมันแรงจากชั้นแปดนะ
ถูกนำตัวออกมาแล้วก็เข้าไปรักษาเป็นการด่วนนะครับ
ทีนี้ก็พยายามไปถามว่ามีใครเห็นเหตุการณ์หรือเปล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
แล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์ก็บอกบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ชายคนนี้
ยืนเหมือนทะเลาะกันมีปากเสียงกันกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่บริเวณที่จอดรถชั้นแปดนั่นแหละครับ
สักพักนึงสองคนเขาแยกออกจากกัน
ที่ผู้ชายคนนี้จะขับรถแล้วพุ่งชนกำแพงแล้วก็ตกลงมาเลย
แล้วก็เป็นเหตุการณ์นี้ครับเสียงดังสนั่นเลยคนก็ตกอกตกใจครับ
แล้วคนขับก็บาดเจ็บสาหัสเศษปูนมันก็แตกกระจายไปใส่รถคันอื่นด้วย
ประชาชนที่ซื้อข้าวซื้อของก็มีคนบาดเจ็บด้วยนะครับ
ทีนี้เนี่ยเอ๊แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมันเป็นการทะเลาะกันเป็นสาเหตุทำให้คนขับเขาขับรถตกลงมา
หรือมันเกิดความขัดข้องของเกียร์ของอะไรหรือเปล่า
ค่ะอันนี้ต้องไปสอบถามนะเพราะมันก็แยกเป็นสองเหตุ

ใช่ครับ สองคือมีเหตุอะไรทะเลาะกันหรือเปล่าใช่ไหม
ทีนี้ต้องไปสอบถามลูกเลี้ยงถูกต้องของคนที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเจอกันกับนายพระราดา ทาโยธีนะฮะ
ก็เป็นลูกของคนเจ็บ บอกว่าคือตัวเขาเองเนี่ยกำลังเดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บเป็นพ่อเขา
เขากำลังไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลแต่ตัวเขาเองก็ยังไม่ทราบข้อมูลแน่ชัด
แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้หรอกนะฮะ
บอกแต่เพียงว่าคนเจ็บเป็นพ่อเลี้ยงเขา
คนเจ็บคือนายเสกสรรแฟนพิมายอายุสี่สิบห้าปี
ตอนนี้คุณพ่อเขาเนี่ยพ่อเลี้ยงเขาเนี่ยอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดแล้ว
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยเขารู้ว่าพ่อเขาเนี่ยมาเยี่ยมแม่
แม่เขาป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้
ทำเคมีบำบัดที่โรงพยาบาลแล้วยืนยันว่าแม่กับพ่อเขาเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกัน
ตามที่มีการนำเสนอข่าวตามที่มีคนเห็นว่าพ่อแม่ทะเลาะกันแล้วแม่แยกไปพ่อขับรถตกลงมา
ยืนยันคุณแม่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะแล้วที่พ่อพัดตกลงมาเนี่ยเขาก็ยังไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไร
ตอนนี้ครอบครัวเขาก็เสียใจแล้วก็ยังไม่ขอให้ข้อมูลไปมากกว่านี้เดี๋ยวขอไปดูสภาพร่างกายของคุณพ่อเขาก่อน
แล้วก็คุณแม่เองก็ยังคงรักษาตัวอยู่ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อส่วนสาเหตุก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องสืบสวนกันต่อไปว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ